พอเศรษฐกิจโตช้าเนี่ย
ปัญหาสำคัญที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า
โอกาสที่เราจะเลื่อนชั้นทางสังคม

ก็คือเงินหมดก่อนอายุ

ถ้าจำกันได้เนี่ยช่วงที่เราโตดีที่สุด
คือช่วงแถวๆก่อนต้มยำกุ้ง

ติดต่อกันนะครับจนคนหูถามว่า

แต่พอเราเจอต้มยำกุ้งใช่ไหมเราก็ แผ่วลงไป
เรากลับมาใหม่เราโตได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์

พอเจอโควิดปุ๊บเนี่ยนะเราก็เชื่อว่าเดี๋ยวการท่องเที่ยว

เราก็คงจะเร่งตัวขึ้นกลับมา
ปัญหาสำคัญที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า
โอกาสนะครับที่เราจะเลื่อนชั้นทางสังคม

อันนี้เราก็ต้องแข่งขันกันมากขึ้นภายในประเทศ
นะครับในขณะที่ก็จะมีปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าคนที่มีโอกาสมากกว่าเป็นเจ้าของทุน
เข้าถึงทรัพยากรได้ดีกว่า
นะครับก็มีโอกาสที่จะ ชิงอำนาจชิงอำนาจทางเศรษฐกิจไปได้
นะครับงั้นโอกาสของคนรุ่นใหม่ที่จะโตได้เต็มที่เนี่ย
ก็จะมีความท้าทายเพิ่มมากขึ้น
จริงๆต้องบอกว่าโลกมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ
แล้วก็วันนี้ข้อดีก็คือว่า
เราเห็นเลยว่าโลกเนี่ยมันเชื่อมโยงกันมากขึ้นนะค
แล้วโอกาสมันไม่ได้อยู่ในแค่ประเทศไทยเท่านั้น

แต่ด้วยความที่เราเชื่อมโยงกับโลกเพิ่มมากขึ้นเนี่ย

จริงๆผมว่าคนไทยไม่แพ้คนอื่นนะครับ
แต่ว่าดูเหมือนว่าเรายังไม่สามารถที่จะ
ทำให้เรากลายเป็นศูนย์กลาง
ในในด้านวิชาการด้านการพัฒนา
งั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่

Skill ที่มีเนี่ยเราทำให้มันมีการพัฒนา

ก็การเงินดีชีวิตดีในเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่
นะครับผมคิดว่าก็คือเราจะทำเราจะไปถึงจุดที่เรามี
ฐานะทางการเงินนะครับมีความเป็นอิสระทางด้านการเงิน
ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย
ต้องยอมรับว่าต้องทำงานหนักนะครับ
คือถึงไม่ไม่ทำงานหนักไปถึงจุดนั้นเนี่ย
ผมว่ายากนะยกเว้นว่าเกิดมาแล้วรวยแล้ว

ก็คือเงินหมดก่อนอายุ
คือนึกว่าเงินที่เตรียมไว้เนี่ยจะเพียงพอ
ไหมครับงั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นโจทย์ที่คนรุ่นใหม่
ต้องเข้าใจเลยว่าการวางแผนทางการเงิน

นะครับการบริหารเงินการต่อถึงการเกษียณเนี่ย
ต้องทำอย่างไรเพื่อให้เตรียมความพร้อมไปถึงจุดนั้นได้
วันนี้คืออยู่ในโลกที่ต้องพึ่งตัวเองมากขึ้น

ความรู้ในแง่ของการวางแผนทางการเงินมีความสำคัญเพิ่มมากขึ้น

การควบคุมรายจ่ายยังไงไม่ให้เกินตัว
ถ้าเกินตัวมากไปก็จะเป็นหนี้นะครับ
แล้วก็ถ้ามีความมั่งคั่งแล้วเนี่ยลงทุนอย่างไร

นะครับเพราะว่าถ้าเราสามารถที่จะสะสมความมั่งคั่งในระดับหนึ่ง
แล้วหาโอกาสในการลงทุน
แล้วทำให้เงินเนี่ยทำงานแทนเรา
นะครับตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เราไปถึงเป้าหมายทางด้านการเงินของเราได้ได้เร็วขึ้นแล้วก